ระเอกไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก

แหมไม่ได้พูดปลุกใจอะไรแต่พูดเรื่องจริงคุณผู้ชมค่ะ
รับรองว่ามีแววโด่งดังในต่างประเทศแน่นอน
เริ่มที่คนแรกดีกว่าพี่เวียสุกลวัฒน์ค่ะ
คนนี้ใครก็รู้นะว่าเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา
พี่เวียบินไปถ่ายหนังชีวิต สิบสาม หมูป่าเวอร์ชันฮอลลีวูดนะคะ
ก็ในบทบาทของจ่าแซมนั่นแหละเออนะคะ
ก็เป็นที่จับตามองเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
ก็เป็นพระเอกมือรางวัลนะเนาะหลายคนก็จับตามมาบอกว่าโอ๊ย
น่าจะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่สร้างชื่อให้กับพี่เวียแน่นอน
และที่สำคัญเรื่องนี้ไม่ได้มีพี่เวียคนเดียว
มีนักแสดงคนอื่นด้วยมีพี่ตุ้ยธีรพัฒน์พี่ตู่
อะจากหล่อเข้มไปดูหล่อตีกันบ้างดีกว่า
บี้ทัศภาคยังไงล่ะจ๊ะ
ตอนนี้ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะอยู่เมืองจีนค่ะ
กลับไปแดนมังกรและไปเติมความฝันคุณผู้ชมค่ะ

ที่สำคัญกลับไปครั้งนี้มีผลงานทั้งงานแสดง
แล้วก็ถ่ายทำรายการชื่อดังด้วยนะ
แล้วก็เขาบอกว่าอยากจะให้แฟนรอติดตาม
รอเชียร์ผลงานใหม่ของบี้กันด้วยนะคะ
แน่นอนโอ้โหหล่อเด้งมาขนาดนี้นะคะ

กุ๊บกิ๊บเขาก็ลงเชียร์สามีเขาอะเนาะ
ปิดท้ายที่หนุ่มคนนี้ค่ะคุณไม้พี่รัฐ
แจ้งเกิดในอุตสาหกรรมบันเทิงจีนมาแล้วนะ

ล่าสุดค่ะไม้ได้ร่วมงานกับวงการฮอลลีวูดเป็นครั้งแรกเลย

ชมผลงานของหนุ่มไม้กันได้นะคะ
เพราะว่าจะเข้าฉายในบ้านเราเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ

เพราะไม้บอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คือความท้าทายอีกขั้นหนึ่ง

ตอนแรกก็มาเป็นนักร้องในวงการนะ
ตอนนี้ผ่านตัวมาเป็นนักแสดงสุดยอดเลยนะคะ

เพราะว่าเป็นคนไทยของเรานี่เองนะคะ